คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะสำหรับคนกรุง ครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช้คำว่าเป็นว่าที่ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่สิบเจ็ด ใช่
ที่เป็นว่าที่เพราะอะไรเดี๋ยวรอให้กรกตรับรองก่อนนะคะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ครับ เขาเรียกว่าคะแนนเสียงเนี่ย
เป็นประวัติการในการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็นับคะแนนเสร็จแบบไม่เป็นทางการร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ตอนประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะแนนเสียงล่าสุดเนี่ย
นี่ห่างคู่แข่งคนอื่นเป็นหลักล้านคะแนนเลยนะคะ
เพราะว่าอันดับสองคือดรเอสุชัชวี
ก็ได้ไป สองแสนห้าหมื่น กว่าคะแนน
แล้วก็อันดับสามเนี่ยคือคุณวิโรธก็สองแสนกว่าคะแนนเหมือนกันนะคะ
ทีนี้คุณชัดชาติเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นว่าที่
ผู้ว่ากรุงเทพมหานครผู้แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
นี่พอรู้ผลแล้วเนี่ยนะคะโอ้โห
มาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนแถลงชัยชนะอยู่ที่สเตดียมวัน
ที่เขตปฐุมวันตรงนั้นเป็นวอรูมของคุณชัดชาติ
แล้วก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ไว้ใจ
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนั้นหน่อยนะคะ

ขอพวกเราเดินร่วมกันไปครับเดินร่วมกันไปเราเห็นต่าง
ด้าวครับ ผมว่าเราเห็นต่างกัน

กันสุดท้ายเราคุยกันด้วยเหตุผล พวกข้าราชการที่เคยอยู่ที่เป็นน้ำดีนะเขาจะรู้ว่าใครเป็นอะไรเพราะฉะนั้นข้าราชการที่ดีไม่ต้อง
โอ้โหนี่แหละค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศช่วงค่ำเมื่อวานนี้
นี่ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์คะแนนมากที่สุด
ในการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมนะคะเพราะว่าตอนปีห้าหกเนี่ย
คุณสุขุมพันธ์ตอนนั้นได้หนึ่งล้านสองแสนกว่าคะแนน
แต่ว่ารอบนี้คุณชัชชาติได้หนึ่งล้านสามแสนกว่าคะแนนเนี่ย
กราฟิกที่เราขึ้นให้อยู่หน้าจอนี้นะคะ นะครับ
ส่วนวันนี้ภารกิจของคุณชัดชาติตั้งแต่เช้าเนี่ยนะฮะ
ก็แน่นอนฮะวิ่งเลยคุณโอ้โหไปวิ่งที่สวนสาธารณะฮะ
เพื่อไปขอบคุณประชาชนนะครับที่เลือกคุณชัชชาติให้เป็นว่าที่
ผู้ว่ากอทมเนี่ยตั้งแต่เช้าเลยไปวิ่งนักข่าวของเราก็ต้องวิ่งตามฮะ
โอ้โหนักข่าวของเรากลายเป็นนักวิ่งแล้ววิ่งไปคุยไปกับคุณชัดชาติ
นักข่าวหลายสำนักก็ต้องวิ่งไปคุยไปกับคุณชัชชาติเหมือนกันนะฮะ
ดังนั้นตอนนี้คุณชัชชาติอยู่ในสายแล้วนะฮะเราก็จะพูดคุยกับคุณชัชชาติ
เรื่องของคำมั่นสัญญาในการที่จะทำงานให้กับคนกรุง
รวมถึงประเด็นที่โลกโซเชียลเขาสนใจ
กระเป๋าป้ายหาเสียงของคุณชัช ชาติ นะฮะอะสวัสดีคุณชัชชาติครับ ครับ ยินดีกันก่อนเลยนะฮะแม่เป็นว่าที่ผู้ ว่าก ทมนะฮะ คุณชัชชาติครับ ใช่ อืม สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ โอ้ ครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวรอรอรอ confirm เป็นทางการอีกทีครับตอนนี้ยังไม่ เป็นครับได้ครับ ครับครับ ผม ค่ะ ครับรอกกตนะคุณชัช ชาติฮะ สัญญิงสัญญาอะไรคนกรุงไว้หน่อยฮะหลังจากที่คนกรุงเนี่ยเทคะแนนให้ฮะ ครับก็ทำ
ถ้าได้เป็นนะก็จะเป็นผู้ว่าของทุกคน ดูแลทุกคนเท่าเทียมกันครับ แล้วก็พยายามจะทำกรุงเทพให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนตามที่สัญญาไว้ครับครับครับ ค่ะคุณชัชชาติคะอย่างแรกเลยที่จะทำคืออะไรคะ ผมคิดว่าจะมีอยู่ลักษณะ
สามเรื่องนะผมว่าเรื่องหนึ่งก็คือ คือเราต้องต้องปรับข้าราชการกทมให้เดินไปด้วยกันนะครับเรามีข้าราชการลูกจ้างประมาณแปดหมื่นคนนะครับ ก็ต้องเอาให้เขาเข้าใจว่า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
เก็บให้มากที่สุดครับแต่ว่านี่มันเก็บ
เพราะมันก็มีป้ายจำนวนมากมันก็เป็นขยะ

ผมว่าแต่ละคนก็มีคนเก็บป้ายไปครับ
ก็ถ้าเกิดมาช่วยเก็บขยะออกไปไม่ให้รกรุงรัง
ผมว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ อ่า
เรื่องของกฎหมายการเลือกตั้งก็ต้องว่ากันไปใช่ไหม
กตก็ต้องตรวจสอบเรื่องของป้ายใช่ไหมครับ
ผมว่าทุกทุกคนนะป้ายจะเห็นว่าบางทีก็ไปทำกันศาสตร์
ไม่ได้ทำกระเป๋าคนอื่นเข้าไปทำการสาดไปใช้อะไร
แต่ว่ามันไม่ได้มีการสัญญาว่าจะให้อะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหม
เป็นการช่วยกันดูแลขยะหลังจากที่ที่เลือกตั้งเสร็จแล้ว
ผมว่ามันน่าจะมีคนช่วยกันเก็บไป
เพื่อไม่ให้ลุงรังบ้านเมืองก็เป็นส่วนเป็นสิ่งที่ดีครับ
ส่วนใครจะไปใช้อะไรผมว่าป้ายทุกคนมันก็มีคนเอาไปใช้นั่นแหละครับ
ว่าไปทำอะไรบ้างเขาได้ตัดในกระเป๋าของคนอื่นด้วยก็ได้

ทีนี้คุณชัชชาติคะคือคนที่เขาเอาไปแล้วเนี่ย
พอเห็นข่าวเมื่อวานมีข่าวว่าต้องส่งคืน
ตอนนี้คนเขากลัวกันหมดแล้วสรุปต้องส่งคืนไหมคะ ผมว่าตอนนี้
มันเป็นเรื่องของในทางกฎหมายที่เขียนไปนะครับ
ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเขาช่วยกำจัดขยะอะไรผมว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับตรงนี้ครับ
ไม่ได้เป็นสมบัติของคุณชัชชาติหรือของทีมใช่ไหมครับ

ผมว่าจริงแล้วมันก็เหมือนกับป้ายของทุกคนนะครับ
ที่เอาไปช่วยกำจัดให้นะครับ
นั้นจริงแล้วไม่ได้แบบโอ้ขนาด
คือหมายว่าพอหลังจากเลือกตั้งแล้วพวกนี้มันกลายเป็นขยะแล้ว

จริงแล้วถ้าเกิดมีใครช่วยเอาไปกำจัดให้ผมว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะครับตรงนั้นครับ
ท่านก็บอกว่ามันก็จะเป็นสิทธิ์ของเจ้าของแล้วล่ะ
เจ้าของคือคุณชัดชาติเองหรือว่าทีมงานเองนะ
ในการที่จะเรียกคืนหรือจะฟ้องร้องอะไรหรือเปล่า
อย่างนี้ถ้าสมมุติคนเอาไปทำแล้วเข้าไปจำหน่ายไปขายได้ไหมคุณชัชชาติ
อันนี้ผมคุยทางกฎหมายเขาก็ไม่ติดอะไร

ได้ของของคนอื่นที่ที่มีอยู่เหมือนกัน
ว่าคนก็เอาไปทำทำกันส่งกันศาสตร์อะไรซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตามมา
ครับไม่งั้นต้องไปตามเก็บเนาะกันศาสตร์ที่ กันไว้
ที่คนอื่นใช้หรือว่าไปปูผ้าผมว่ามันมี
เพราะมันเหมือนเป็นเศษขยะที่ที่อยู่ในในพื้นที่ครับครับครับ

ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ สละเวลาให้นะฮะ

เพราะเห็นประชุมกับทีมงานในการวางแผนกันนะครับ
แล้วก็นี่กระเป๋าที่เห็นอยู่ตรงนี้ตอนนี้

บางคนเขาบอกว่าเมื่อวานพอเป็นข่าวออกมาว่า

หรือว่ากระทบต่อคุณชัดชาตินะ

เรามีคลิปใช่ไหมฮะในการที่คนเนี่ย

เมื่อคืนตีสองนะมีบางคนบอกว่า

ผมเอาขนไปคืนที่เดิมเขาดีกว่า

เดี๋ยวจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะ